เอาละพรุ่งนี้เป็นวันพระใหญ่ยี่สิบหกพฤษภาคม
ปรากฏเอาเริ่มจากหมอช้างก่อนหมอช้างเขาก็ลงไอจีนะฮะ
ว่าวันพุธที่ ยี่สิบหก พฤษภาคมนี้มีปรากฏการณ์อันหนึ่งที่มีเอฟเฟค
เขาบอกไม่จำเป็นอย่าออกจากบ้านเพราะอาจจะตัวฉันเองก็จะถือ
แต่แบบไม่ให้ออกมาข้างนอกคือราหูอมจันทร์แบบเต็มดวง
ราหูอมจันทร์แบบเต็มดวงผู้ที่เกิดราศีพฤกษบนะฮะราศีพิจิกนะครับ
หรือผู้ที่เกิดวันอาทิตย์วันจันทร์วันพุธกลางคืน

วันอาทิตย์ วันจันทร์วันพุธกลางคืนสามวันเอง
น้องก็พุธกลางคืนแล้วเขาให้ทำอะไรเขา เกิดราศีอะไร
รถเมย์เป็นตุล ลักษณะมิถุน ตุลไม่เกี่ยว
คือพฤกษบ ต้องโดนทั้งคู่พร้อมกันถูกไหม
ต้องราศีด้วยแล้วก็วันเกิดด้วยเหรอ
เฉียดอันนี้ไม่หนักอันนี้ไม่หนัก
เขาบอกอย่างนี้ อาทิตย์น่ะตั้งแต่บวกลบก็คือสิบวัน
ก็คือเริ่มไปตั้งแต่แบบว่าสักสิบวัน
นับวันนี้พรุ่งนี้เป็นวันที่หนึ่งนะครับ
ควรระวังในช่วงสัปดาห์นี้เป็นพิเศษ
ที่จะเกิดขึ้นปัญหาสุขภาพ
อุบัติเหตุเรื่องอารมณ์แปรปวนนะครับ
แล้วก็หลีกเลี่ยงการอยู่ในที่แจ้งในคืนวันที่ยี่สิบ
แล้วก็สวดมนต์นะฮะป้องกันคลาดจากพระราหูเป็นประจำ ครับ
บทสวดเดี๋ยวหมออาจารย์ช้างเขาจะลงให้พรุ่งนี้นะครับ
ปรากฏทุนหม่อมก็มาถามลาหูอมจันทร์กี่โมงคะ
นี่คุณบอมคุณหม่อมเขาก็มาถามเห็นไหมฮะ
หมอช้างก็เลยตอบประมาณสิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึงสองทุ่ม
ช่วงกลางวันยังทำบุญได้ปกติพะยะค่ะ
ปรากฏว่าโอเคเขาก็เลยมีการถามเขาบอกว่าโอ
พรุ่งนี้จะยังไงกันเกี่ยวกับราหูอมจันท
พี่ต้องขับรถไปทำงานตอนคืนด้วยมด

คือไม่ใช่อะไรแต่คือไอ้ช่วงช่วงอมจันทร์หรืออะไร
เขาก็จะถือว่าแบบว่าบางคนก็จะถือว่ามันไม่ดี
หรืออะไรอย่างนี้ถ้าตามความเชื่ออย่างเคยไปอินเดีย

ทุกที่เขาเอาผ้าดำมาคุมเทวรูปหมดเลยนะ

เขาถือเลยว่าแบบว่าไม่อยากให้โดนหรืออะไรอย่างนี้
หรือแต่จริงแล้วมันเป็นช่วงที่เราอยู่ทำรายการพอดีไง
เราก็ไม่ต้องไปกลัวอะไรเยอะ
ซึ่งคือแบบว่าเราอยู่ในที่ร่มอย่างนี้เหรอแม่ไม่ต้องกลัว
อ่าใช่อยู่ที่แบบไม่ได้อยู่กลางแจ้งอะไรอย่างเงี้ย

จริงคนขับรถขับให้คนก็บอกว่าเนี่ย

แบบนี้ก็คือราหูซ้อนราหู
เพราะว่าวันหนึ่งเป็นวันพระใหญ่ถูกต้องไหม
แล้ววันไหว้ราหูคือวันอะไรวันพุธกลางคืน มันก็เลยเป็นราหูอมจันทร์แล้วก็ตรงกับวันราหูพอดีไงเขาเลย พุธคืน พรุ่งนี้วันพุธพอดี
ถือว่าเป็นวันที่แบบว่าแรงไงพวกนี้แล้วเป็นวัน
พระใหญ่ไง นะครับแล้วก็บอกบางคนก็บอกว่าช่วงหัวค่ำเนี่ยให้ทุกคนสวดมนต์ไหว้พระกันไม่สมควรที่จะออกไปนอกเคหสถานบ้านเรือน หรือที่อโคจรคุณไม่มีที่อโคจรให้ไปอยู่แล้วตอนนี้ ถูก ครับ ครับ ใช่
ซึ่งเป็นวันพระใหญ่ เขาบอกว่าแล้วก็เกิดราหูอมจันทร์ขึ้นตรงกับวันพุธกลางคืนอย่างนี้
เขาเรียกว่าลาหูซ้อนลาหูก็อันนี้ก็แล้วแต่ความเชื่อของคนแล้วกัน